เอาล่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของเด็กนะครับ
ไปดูสิ่งสำคัญนั่นคือการปลูกฝังมารยาทไทย
ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้กับเด็กไทยนั้นได้เรียนรู้
แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมไทยไปในตัวด้วย
ซึ่งทางด้านภาคเอกชนจึงจัดเวทีประกวดมารยาทไทย
และการอ่านออกเสียงอัคระภาษาไทยให้ถูกต้องชัดเจน
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งก็ไปดูสีสันการแข่งขันได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
อัญชลี วันทา อภิวาท
สองมือก้มกราบแบบเบนจางคประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้องและสวยงาม
เป็นการฝึกซ้อมมารยาทไทยหลังจากเลิกเรียนในทุกๆวัน
ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
โรงเรียนอนุบาลพัทธลุงจังหวัดพัทธลุง

ที่จะเข้าร่วมประกวดมารยาทไทยในโครงการ
ธนชาติเริ่มเติมเต็มเอกลักษณ์ไทย
ครั้งที่ สี่สิบหก รอบคัดเลือกภาคใต้
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี
วัฒนธรรมทางประเทศตะวันตก

เข้ามาค่อนข้างเยอะตลอดมานะครับ
แล้วก็วัฒนธรรมไทยก็จะเลือนหายไปเรื่อย

ของวัฒนธรรมไม่ว่าของตนเอง

ก็จะชอบในวัฒนธรรมของไทย

เราควรจะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรม
ดังนั้นที่จะช่วยได้
ก็คือพยายามที่จะกระตุ้น
ให้คนไทยให้คนรุ่นใหม่

ดังนั้นธนชาติเลยจัดประกวดนะครับ

ได้ขึ้นแสดงศักยภาพบนเวที

การไหว้พระการรับส่งของจากผู้ใหญ่

โดยทุกทีมจะมีเวลาแข่งขันทีมละ สี่ นาทีค่ะ

พอได้ก็รู้สึกแบบดีใจมากค่ะ

เรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
เพราะตอนอยู่บนเวทีเราตื่นเต้นกันมาก

แต่ว่าเราก็ต้องแบบแก้ปัญหา

เวลาที่เราเราเราได้

แล้วก็รู้สึกว่าเราทำได้ถูกมากขึ้น

พืช จึงมักได้ยินคำว่า พืชที่ปรุงเป็นตำรับ การแข่ง

เยาวชนไทยอ่านออกเสียงอัคระ

โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ

สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
และสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ

สำหรับเกณฑ์การตัดสินพิจารณาจาก

และการวักตอนที่ถูกต้อง

ซึ่งจะเปิดรับสมัครถึงวันที่ แปด กันยายน สองพัน

รอบชิงชนะเลิศรวมทุกภาคในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายน
ชนะจะได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน